แก๊งคอร์เซนเตอร์มาอีกแล้วนะคะ
คราวก่อนจำได้ใช่ไหมคะว่าแก๊งคอร์เซนเตอร์

คราวนี้แก๊งคอร์เซนเตอร์โทรหาอายการ

มีบัตรประชาชนของเขาใช่ไหมครับ

แล้วจะให้ผมทำยังไงครับ

ตำรวจเป็นหมารับใช้ด้วยนะครับพี่

ครับได้ครับพี่ได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรกันเองครับ

อยู่ที่สำนักงานอายการจังหวัดชายภูมิค่ะ
นายพิษนุอภิรัตมนตรีนะคะ
เอาคลิปวิดีโอนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก

โทรมาหาแล้วก็ใช้มุกเดิม

อ้างว่าค้ำประกันหนี้เงินกู้

ไม่งั้นจะถูกประจานทางโซเชียล

เหตุการณ์ในคลิปนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
ครั้งที่สองแล้วค่ะที่โดนค่ะ
ก็อยากจะฝากไปถึงกลุ่มมิจฉาชีพด้วยนะ

แต่ไปหาอาชีพสุจริตทำน่าจะดีกว่า
แล้วก็เตือนประชาชนด้วยค่ะว่าอย่าหลงเชื่อนะคะ
อย่าไปกลัวค่ะอย่าไปกลัวแก๊งที่โทรมาหลอกแบบนี้นะคะ
ถ้าเจอให้รีบแจ้งตำรวจนะคะ

ท่านก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายด้วย
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันผิดตั้งแต่โทรมาแล้ว

ข้อหาข่มขู่ทำให้ตกใจกลัวสร้างความเดือดร้อนรำคาญ

มันก็คงไม่รู้ว่านี่คือสายของอายการ

โทรศัพท์ของอายการคู่ใหญ่เลย

บางทีโบรกเกอร์เนี่ยโทรมาเนี่ยโทรมาหาผมบอก
โทรมาจากตัวแทนของบริษัทประกันชีวิต
ทุกบริษัทในประเทศไทย

ใช่บอกผมอย่างนี้เลย
พี่อุ๋ยก็ต้องบอกว่ามีประกันชีวิตแล้ว
ของทุกบริษัทในประเทศไทยเหมือนกัน
ไม่กล้าบอกอย่างนั้นกลัวมันจะรู้ข้อมูลว่าไม่ได้มีจริง
เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่รู้เอาเบอร์เรามาจากไหนนักนะ
ใช่มาแปลกเยอะ ใช่ครับ